คุณผู้ชมเป็นเรื่องราวของการใช้รถต่อเนื่องกันไป
มีสี่แยกสี่แยกหนึ่งเป็นสี่แยกวัดใจ
ถ้าวัดใจถูกก็ผ่านได้ปลอดภัย
แต่ถ้าเกิดวัดใจผิดมันก็เกิดเหตุการณ์ต่อไปนี้ครับ
ไปดูเหตุการณ์เลยนะฮะ
อย่างที่บอกว่ามันคือสี่แยกวัดใจ
ต่างฝ่ายต่างคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องหยุดให้เราไปก่อน

มันก็เลยไปชนกันอยู่กลางแยกแบบนี้แหละครับ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่คนขับรถฟอร์จูเนอร์
พยายามขับถอยหลังแล้วก็ไล่ชนดะ
รถที่ขวางเนี่ยชนกันเกลือนกาไปหมดเลยนะฮะ
ประชาชนแถวนั้นรถเขาพังเสียหายบาดเจ็บไม่ต่ำกว่าสิบคนนะครับ
คือชาวบ้านพลเมืองดีก็สามารถถ่ายคลิปอันนี้เอาไว้ได้
เป็นช่วงที่ตอนท้ายแล้วอะฮะ
คนขับฟอร์จูเนอร์ถูกลากออกมา
ถูกชาวบ้านรุมประชาธรรมจนน่วมเลยแล้วก็ถูกส่งตำรวจดำเนินคดี
แต่ต้องเล่าแบบนี้ก่อนว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับ
มีคนที่เห็นเหตุการณ์และอยู่ในเหตุการณ์ก็คือเป็นนางสาวรสรินหนูเก่า
เป็นแม่ค้าขายอาหารอยู่ที่สี่แยกนี้แหละ
บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงเย็นของเมื่อวาน
ฟอร์จูเนอร์สีขาวคันนี้เนี่ยขับรถมานะฮะ
มุ่งหน้ามาจากถนนเรียบทางรถไฟกำลังจะเลี้ยวขวาตรงแยกนี้ไปที่บ้านเขาน้อย
แล้วอีกฝั่งหนึ่งมีรถตู้ขับมาจากถนนสุขุมวิทย์กำลังมุ่งหน้าไปบ้านเขาน้อยเช่นเดียวกัน
ทั้งสองคันต่างฝ่ายต่างคิดว่าอีกฝ่ายจะหยุดให้เขาไปนะฮะ
คู่กรณีก็เลยมีการชะลอรถนะครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะมีการจอดให้ไปแต่ทั้งสองคันก็กลับพุ่งเข้าไปแล้วก็ไปชนกันกลางสี่แยก
แรงชนทำให้รถฟอร์จูเนอร์นั้นเสียหลักไปเฉียวชนกับรถกระบะ นะฮะที่ขับมาจากบ้านเขาน้อยแล้วก็จะมุ่งหน้าไปถนนสุขุมวิท
แล้วรถทั้งสามคันก็เฉียวชนกันอยู่กลางแยกและรถติดยาวเป็นกิโลทีเดียวนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์รถตู้กับคนขับกระบะก็ลงไปดูความเสียหายก็โทรเรียกประกันมามาเคมาเช็คเรื่องของความเสียหาย
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแต่คนขับฟอร์จูเนอร์ไม่ยอมลงมาครับ
ขับรถแล้วก็ไม่ยอมคุยกับใครทั้งสิ้นเขาขับรถหลบหนีแต่ตอนนั้นรถมันติดมากเขาก็เลยเฉียวชนรถทุกคันที่ขวางเขาเนี่ยชนไปหมดเลยครับ
รถมอเตอร์ไซค์โอ้ชนดะไปหมดแล้วก็เหยียบรถที่ล้มอยู่ไปด้วยแล้วก็ไปชนรถของชาวบ้านคันอื่นด้วยเพื่อเปิดทางให้ตัวเองหลบหนี
กระทั่งออกไปจากสี่แยกได้สักห้าสิบเมตรมีพลเมืองดีเป็นกระบะคันหนึ่งเนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยขับไปขวางไว้สกัดเอาไว้ได้แล้วก็สามารถจับไม่ให้ฟอร์จูเนอร์นั้นหนีออกไปได้
ชาวบ้านนะเข้าไปลากตัวคนขับฟอร์จูเนอร์ลงมาจากรถแล้วลุมประชาทัณฑ์เลยครับ โมโหฮะ ชนทั้งเหยียบเขาทั้งชนเขาก็เอาลุมประชาทัณฑ์น่วมทั้งตัวเลยแล้วแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์คือคุณรสลินเนี่ยเขาบอกว่า ตอนที่ลากลงมาเนี่ยกลิ่นเหล้าหึงเลย แสดงว่าเมามาด้วยนะ ครับ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มีแต่รถตู้ลงมากับรถกระบะแต่ว่าฟอร์จูเนอร์ไม่ได้ลงมาคือเขาอยู่ในรถประมาณห้านาที จนตัดสินใจ จนตัดสินใจก็คือ ใช่จะเลี้ยวออกสุขุมวิทคือเหมือนกับจะหนี เลี้ยว
คนนะคะ
ก็ชนชนกระจายเลยคือชนแบบเร็วมาก
คนเจ็บเยอะแล้วก็รถเสียหายร่วมสิบกว่าคันได้
เปิดประตูรถได้นี่คือกลิ่นแอลกอฮอล์นี่หึมเลย
พูดอะไรเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเลยคือลักษณะก็ยังแบบมึนงงอยู่อย่างนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
แล้วก็พบว่ารถทุกคันที่สัญจรไปมาผ่านแยกนี้จะจะวัดใจกันนะฮะ
มันไม่มีสัญญาณไฟแดงค่ะนะฮะใช้วิธีการวัดใจกันเอานะฮะ
ในการข้ามทางแยกเพราะว่าไม่มีสัญญาณไฟจราจรก็มีเพียงไม้กั้นแล้วก็สัญญาณเตือน
แล้วก็เป็นทางรถไฟด้วยนะครับเป็นแยกแล้วก็เป็นทางข้ามทางรถไฟด้วย
ส่วนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนั้นมีรถจักรยานยนต์เสียหายไปสิบสี่คัน
รถยนต์สี่คันมีคนเจ็บมากกว่าสิบคนนะฮะ
ในจำนวนนี้ก็เป็นต่างชาติด้วยบาดเจ็บสาหัสจากการถูกชนแล้วก็รถจักรยานยนต์นั้นล้มทับด้วยนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุสารภาพกับพนักงานสอบสวนหนองปลือบอกว่า
สาเหตุที่ต้องหนีแล้วไปชนดะเพราะว่าเขากลัวถูกตำรวจจับดำเนินคดี
แล้วกลัวว่าทางประกันจะไม่ชดใช้ค่าเสียหายให้กับรถคู่กรณี
เนื่องจากว่าเขาเมามา เมาแล้วขับ ค่ะ

หนักกว่าเดิมฮะนะครับตอนแรกกลัวว่าถูกจับเมาแล้วขับ
อันนี้ไปชนเขาโอ้โหหนักกว่าเดิมอีกนะฮะ
สุดท้ายตรวจแอลกอฮอลก็พบว่ามากกว่าห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ก็ถูกแจ้งข้อหากันต่อไป
วัดใจไม่พออย่าดื่มด้วยใช่ค่ะ